เรื่องนี้ด้านหลังหน่อยละกันค่ะโห ไม่รู้จะว่ายังไงเลย อะ เก้าสิบใบเลขท้ายสามตัวรางวัลละ สี่พัน ใช่ป่ะเก้าสี่ สามสิบหก สามแสนหกอะที่ต้องถูกแล้วก็ต้องได้เงินแต่กลายเป็นว่าปลอมตัว เบอร์เรออะไรปลอมดูข่าวนี้พร้อมกันค่ะให้ดูคุณลุงผู้เสียหายเก้า สิบใบ ครับ สามสิบ หก โอ้ ก่อนคุณลุงธนพลบุญเลิศอายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนโพธาราม อ่าโพธารามราชรี ครับ
ลุงบอกว่าตอนที่รู้นะผมถูกรางวัลแล้วสามแสนหกทักเพจไปเพจอ้างแบบนี้บอกว่าให้แอดไปคุยที่ไลน์นก พลัส
อันนี้ตอนนั้นก็ยังเข้าใจอยู่ก็ถูกแล้วนี่ซื้อผ่านลอตเตอรี่พลัส
แล้วก็แอดไลน์มานกพลัสเอาไปคุยปรากฏว่าไลน์นกพลัสอะ
มันก็เป็นไลน์ปลอมคุณผู้ชม แอดไปคุยกับแอดมินแอดมินบอกแบบนี้
คุณลุงคะเดี๋ยวต้องโอนค่าภาษีค่าธรรมเนียมให้ก่อนนะคะ
สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะถึงจะมีการจ่ายเงินให้ได้
ลุงก็บอกว่าอ้าวงั้นก็หักกับเงินรางวัลไปเลยไงแอดมินไม่ยอม
ลุงเอกใจแล้วอ้าวก็ที่ผ่านมาฉันก็ซื้อกับลอตเตอรี่พลัสเนี่ย
ฉันก็ให้หักจากเงินรางวัลไปอยู่แล้วนี่

ทีนี้มานึกย้อนอีกทีนึงเอ๊ะตอนที่จ่ายซื้อลอตเตอรี่
โอนไปบัญชีปลายทางนะดอม
ชื่ออุทุมพรพิลามันแปลกป่ะ
เพราะปกติซื้อผ่านทางลอตเตอรี่พลัสเวลาโอนเงิน

เป็นชื่อนิติบุคคล อันนี้เป็นชื่อคน ม้าปะเนี่ยบัญชีม้าหรือเปล่า ถูกต้อง ใช่ นี่ไง
ก็นี่ไงทีนี้ลุงก็เลยแคปแชทต่าง
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพโพธาราม
ตอนนี้ตำรวจอายัดบัญชีเอาไว้แล้วนะ
แล้วลุงก็บอกว่าลุงเสียดายแหละเงินที่เสียไป
แต่ที่ลุงเจ็บใจกว่าเพราะว่าหลังจากไปแจ้งความรู้ไหม
ไลน์นั้นมันยังทักแชทมามาชวนให้ลุงซื้อลอตเตอรี่อีกเลย
แล้วพอลุงบอกไปนะมันก็ท้าอีกว่าให้ลุงไปแจ้งความ
พอรู้ว่าลุงรู้แล้วว่าเนี่ยมันคือของปลอมมันคือมิจฉาชีพ
ทีนี้สาเหตุลุงเอาใหม่ซิค่อยคุยกันหน่อยซิ
เพราะว่าลุงบอกว่าที่ผ่านมาก็เคยซื้อกับลอตเตอรี่พลัส
แล้วก็ถูกรางวัลด้วยแล้วก็ได้เงินรางวัลด้วย
แล้วรอบนี้มันยังไง อืมหลานลุงอะนะเอามือถือลุงไปเล่น
แล้วหลานอะดันไปลบเพจจริง ดอมคืออย่างนี้ ฮะ
พอลบไปปั๊บลุงจะมาซื้อลุงมาดูอ้าวไปเจอเพจปลอม
แล้วสร้างโปรไฟล์มาเหมือนจริงทั้งโลโก้ทั้งอะไรต่าง
แต่คุณผู้ชมดูหน้าจอค่ะอันนี้แหละคือสิ่งที่บอกว่า
เพจที่คุณผู้ชมกดติดตามคือเพจของจริง
จะต้องมีคนกดถูกใจ หนึ่งจุดสี่ ล้านนะ
และผู้ติดตามน่ะ สองจุดหนึ่ง ล้านนะสองล้านหนึ่งแสนคนนะ
แล้วเจอผู้ติดตามคนกดถูกใจ
อันนี้แหละคือของจริงมันดูจากตรงนี้
แต่คนกดติดตามกับคนถูกใจมันไม่ถึงเป็นล้านไง
ดังนั้นเซ็งเลยอะเอาฟังคุณลุงค่ะ
ที่เคยโอนมันจะเป็นบริษัทจำกัด
แต่มางวดนี้มันเป็นชื่อ ชื่อบุคคล ชื่อบุคคล
ในความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นในลูกข่ายหรืออะไร
ที่ ประมาณ ใช่ก็คิด
คุยไปคุยมาจนสุดท้ายเขาบอก ให้เราโอน

พอเลยนี่บอกไม่ใช่ เออเลยพิมพ์กลับไปบอกเขาว่าไม่ใช่ละ
เรามั่นใจแล้วว่า โดนหลอก แน่ เออโดน โดน โดนแล้ว
ถ้าจะซื้อในผ่านเพจให้ตรวจสอบให้ดีก่อน

คุณน็อตบอกแบบนี้ว่าไปตรวจสอบแล้วนะ
ไม่เจอชื่อของคุณลุงธนพลเนี่ยซื้อสลากกับทางเพจของผมเลย
แล้วที่ผ่านมามันมีเพจปลอมมาหลอกขายสลากเพียบเลยค่ะ
รวบรวมหลักฐานแจ้งความไปแล้วเป็นสามร้อยบัญชี
ดังนั้นคุณน็อตก็เลยแบบอยากเตือนไงอยากเตือนทุกคนเลยนะ
ต้องเช็คก่อนอย่างน้อยเช็คที่เพจก่อนเพจจริงหรือเปล่า
เมื่อกี้บอกวิธีการดูแล้วนะคะจะต้องมีคนกดไลค์คนกดติดตามนั่นน่ะ

รวมถึงเวลาโอนตังค์ต้องโอนผ่านทางบัญชีในนามบริษัท

ใครที่แจ้งเบาะแสแล้วก็จับตัวแก๊งปลอมเพจมาได้เนี่ย

เพราะมิจฉาชีพระบาดมาก
ดังนั้นไม่ให้ลูกค้าโดนหลอกเกิดความสับสนเข้าใจผิด

เพราะคุณน็อตบอกเลยกล่องสุ่มเท่ากับโจร
รวมถึงบอกด้วยบอกว่ารู้กันอยู่
คนที่ทักมาขายกล่องสุ่มเป็นพนักงานโดนจ้างถูก
ดังนั้นอย่ามัวนั่งทำงานหลอกคนเงินเดือนถูก
คว้าโอกาสรับเงินแสนคือให้แจ้งเบาะแส
แจ้งเบาะแสกับผมมาเลยเดี๋ยวจะจ่ายสามแสน